นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเปิดสวนลิ้นจี่ สองร้อย ปีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามให้ดูผลผลิตของเกษตรกรของกลุ่มผู้ปลูกลิ้นจี่ และชิมสวนลิ้นจี่ในสวนรสชาติหวานอมเปรี้ยวเนื้อเยอะซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามก่อนที่จะช